ถ้าจะย้อนไปดูการชุมนุม เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมเนี่ย
ในวันนั้นก็แถวสามเหลี่ยมดินแดงนี่แหละนะฮะ
ก็จะมีลักษณะคล้ายแบบนี้เกิดขึ้น
วันนั้นเนี่ยมีหนึ่งในผู้ที่มาร่วมชุมนุม
นะครับในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
เขาเรียกตัวเองว่าเป็นสลิมกลับใจ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นแก่นำกปปศนะครับเป็นแนวร่วมกปปศ.
ก็คือคุณธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดภาพซ้ายมือนี่นะครับ
ระหว่างที่กำลังเคลื่อนขบวนแล้วก็ชุมนุมอยู่เนี่ย
โดนกระสุนยางเข้าไปนะครับ บาดเจ็บหนัก
นะฮะ ตรงนี้คือจุดที่บริเวณชุมนุมนะครับ
ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าจุดที่เข้าไปเนี่ยเป็นแถวแถวคิ้วแถวแถวตาข้างขวาครับ
ก็คือรุ้งปนัสยาได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ด่วนลูกนัดตาบอด หลังโดนเจ้าหน้าที่ยิงแก๊ส
น้ำตาเข้าที่บริเวณดวงตาเมื่อสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
คนก็แชร์ข้อความไปกันเยอะพร้อมกับความเป็นห่วงเป็นใย
หรือว่าต้องการติดตามสถานการณ์ก็แล้วแต่ว่าโอ้โห
ถึงขั้นตาบอดเลยเหรอครับคือบางข่าวก็บอกว่าแก๊สน้ำตา
ข่าวก็บอกกระสุนยางบางข่าวก็บอกว่าก็เป็นกระสุน
มากับแก๊สน้ำตานั่นแหละนะฮะ
โดยบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บของพี่ลูกนัท
บอกว่าอาการเบื้องต้นตอนนี้ ถูกลูกโลหะแก๊สน้ำตายิงเข้ามาที่เบ้าคิ้ว
ของพี่นัทเป็นด้านขวานะครับทำให้เกิดบาดแผลรูปครึ่งวงกลมที่เบ้าคิ้ว
ทีมแพทย์ค่อนข้างกังวลว่าการบาดเจ็บนั้นอาจก่อความเสียหายแก่ดวงตาของพี่นัท
เนื่องจากทีมแพทย์ได้เปิดบาดแผล เพื่อพยายามตรวจดวงตาเบื้องต้นแล้ว
แต่พบก้อนเลือดกีดขวางอยู่เยอะมาก ครับ ทำให้ต้องรมยาสลบพี่นัท
และนำตัวเข้าห้องผ่าตัดเพื่อตรวจเช็คความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับดวงตา
ขณะที่ตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผบชนและเป็นโฆษกของกองบัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
บอกว่าขณะนี้ได้มีการสอบถามไปยังแพทย์เจ้าของไข้
ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่านายธนัดตาบอดตามที่มีข่าวออกมาจริงหรือไม่
เพราะตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาด้วยการผ่าตัดโดยหลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อย
ตำรวจก็ต้องเรียกตัวนายธนัท มารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องการชุมนุมตามขั้นตอนด้วย
ส่วนการบาดเจ็บถึงขั้นถูกกระสุนยางหรือว่าโลหะจากแก๊สน้ำตาอะไรก็แล้วแต่
จนถึงขั้นตาบอดตำรวจบอกว่าต้องรอแพทย์เป็นผู้ยืนยัน
นี่นะฮะ นี่เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับสิบสามสิงหาคม
แต่เหตุการณ์วันนี้เนี่ย ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ครับ
ไฟยังไหม้ป้อมจราจรตรงแยกดินแดงอยู่ ใช่